ไทยรัฐเธียเตอร์ พาคุณผู้ชมเพลิดเพลินไปกับภาพยนตร์
เรื่อง สามรส สามเวลา

พบวัยใสๆของกัปตันภูทะเนศ
ธัญญาธัญเรศ และออฟกิรติ

ในประถมมัธยมเปรี้ยวอมหวาน

พบเรื่องราวความรักในช่วงเวลาแห่งคริสต์มาส

แม่เคยบอกว่าตกหลุมรักกับคนที่ใช่มัน

ติดตามชมภาพยนตร์ สาม เรื่อง